คุณผู้ชมช่วงนี้ใกล้ตรุษจีนแล้ว
ตรุษจีนแล้วก็ต้องนึกถึงดินแดนถิ่นมังกร
อย่างจังหวัดนครสวรรค์เมืองปากน้ำโพกันหน่อย
เขายังมีของดีของเด็ดให้เราไปตลอดกิน

ไปกันเลยที่จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
ตุ้งแช่ ตุ้งแช่ ตุ้งแช่
ได้ยินเสียงนี้แล้วไม่ต้องแปลกใจนะคะว่าเราเดินทางมาที่ไหน
แน่นอนว่าที่นี่คือถิ่นมังกรเมืองปากน้ำโพจังหวัดนครสวรรค์
สวรรค์ของนักเดินทางที่มีจุดมุ่งหมายจะมาสัมผัสกับหลากหลายของดีเด่นดัง
จุดหมายแรกวันนี้ไปชมความงามของวัดคีรีวงศ์ที่ตระหง่านอยู่บนเขาดาวดึงส์
โดดเด่นด้วยองค์มหาเจดีศักดิ์สิทธิ์
คือพระจุลามณีเจดีสีทองเหลืองอร่าม
หากขึ้นไปฐานพระเจดีชั้นสี่ก็สามารถมองเห็นภูมิทัศน์รอบเมืองนครสวรรค์เชียวละค่ะ
ไม่ว่าจะมองไปทางไหนเป็นอันต้องหลงไหลไปกับความงดงามที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ขึ้นมาอย่างแน่นอนค่ะ
บึงบรเพชร บึงทะเลสาบน้ำจืดใหญ่ที่สุดในประเทศ
มาถึงบึงบรเพชรทั้งที
กิจกรรมที่ไม่ควรพลาดก็คือการล่องเรือชมทัศนียภาพและชมดอกบัวที่กำลังบานสะพรั่งเต็มบึง

ก็จะได้เจอกับบรรดานกรับแขกมากมายหลายชนิด
เรียกได้ว่าเยอะมากจริง
จนที่เนี่ยได้ชื่อว่าเป็นเมืองหลวงแห่งนกน้ำเลยนะคะ
และนกนางเอกที่จัดว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของบึงบรเพชรแห่งนี้
ก็คือนี่ค่ะนกอีแจว
เป็นนกที่หาดูได้ยากในแถบประเทศของเราแล้วล่ะค่ะ
ชอบมายืนอยู่บนบัวและย่าน้ำหากินแบบนี้

แม่เรียกว่าเป็นบึงที่มีความอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะ
สวยงามทั้งนกทั้งบัว
เห็นดอกบัวสวยแบบนี้ประโยชน์ก็มีนะคะ
สามารถนำส่วนที่เรียกว่าไหลบัวซึ่งเป็นส่วนของหน่อบัว
หรือส่วนที่งอกออกมาแล้วจะโตไปเป็นลำต้นใหม่
มีลักษณะเป็นก้านยาวสีขาวนวล
มาทำอาหารรสเด็ดอย่างส้มตำไหลบัวได้อีกด้วย
ฟังแค่ชื่อเมนูก็แซ่บจี๊ดแล้วจ้า
ซึ่งวิธีการทำก็จะใช้วัตถุดิบทุกอย่างเหมือนกับส้มตำทั่วไปเลย
แต่จะพิเศษที่นำไหลบัวมาหั่นเป็นชิ้น
ใส่ลงไปแล้วก็ตำตำตำตำให้เข้ากัน
ก็จะได้เมนูส้มตำไหลบัวพร้อมเสิร์ฟแบบนี้แหละค่ะ
ถ่ายรูปเช็คอินกันให้อิ่มใจแล้ว
อิ่มท้องกับของอร่อยคู่เมืองนครสวรรค์
ที่อยากจะเชิญชวนให้นักชิมไปลิ้มรสกัน
นั่นก็คือก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลารสเด็ดที่ร้านนายตีนี่เลยค่ะ
โอ้โห ลูกชิ้นปลาหนึบเด้งน่าทานจริงค่ะ
รับรองเลยว่ารสชาติต้องทำให้คุณ
อยากจะกลับมาเมืองนครสวรรค์อีกหลายครั้งเลยทีเดียวเชียวแหละ

เราเดินทางต่อไปยังวัดพระพุทธบาท
ตำบลสำรงชัยอำเภอภัยสาลี
อีกหนึ่งสถานที่น่าสนใจของจังหวัดนครสวรรค์
มาสักการะรอยพระพุทธบาทจำลองเก่าแก่กันค่ะ

แวะไปเก็บภาพความประทับใจกันสักหน่อย
ที่จุดชมวิวเขาหลักชัย
ซึ่งเป็นจุดชมวิวแห่งใหม่ที่พร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยว
ให้เดินทางขึ้นมาชมความงามแบบใกล้ชิดธรรมชาติอันแสนจะอบอุ่น

กลายเป็นจุดเช็คอินอีกหนึ่งแห่ง
บนแผนที่การเดินทางของคุณนะคะ
พบกับเรื่องราวดีที่เที่ยวใหม่ในตลอดข่าวค่ะ